วันนี้เราก็รวบรวมเรื่องราวและสถานที่ที่มีคนใจบุญนะคะเข้าไปแจกสิ่งของ
แจกอาหารการกินมาให้ดูกันด้วยค่ะ
ที่แรกค่ะที่วัดสมานรัตนารามจังหวัดฉะเชิงเซา

โดยท่านเจ้าคุณพระประชาธรรมนาศซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัด
พร้อมกับคณะสงฆ์เนี่ยก็ร่วมด้วยช่วยกันกับผู้มีจิตศรัทธาค่ะ
ตั้งโรงทานช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า
รวมถึงผู้ยากไร้อื่นด้วย
เอาข้าวสารอาหารแห้งกว่าห้าร้อยชุด
พร้อมอาหารกล่องอีกห้าร้อยกล่องมาแจกให้กับชาวบ้านนะคะ

ตลอดทั้งวันก็มีชาวบ้านจำนวนมากนะคะ
ใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็เดินทางผ่านจุดลงทะเบียน
มาตรวจคัดกรองกันก่อนแล้วก็รับอาหารกันอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสาย

ค่ะเห็นแบบนี้แล้วก็อุ่นใจนะ
ที่เราได้เห็นถึงกำลังใจถึงน้ำใจของคนที่มอบให้แก่กันและกันค่ะ
ไปต่อที่ภาคอีสานอย่างจังหวัดสุรินทร์กันหน่อย
คือชื่อกลุ่มเขาหรือว่ากลุ่มจิตอาสาคนใจบุญเขาก็มาตั้งโต๊ะ
ตั้งจุดแจกอาหารบริเวณด้านหลังบขสสุรินทร์
มีอะไรบ้างล่ะที่แจกเต็มไม้เต็มมือเลยค่ะ
ข้าวสารหอมมะลิมัดใส่ถุงมา
มีไข่ไก่มีน้ำดื่มแจกหน้ากากอนามัย
เป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบ
เห็นไหมคะว่าการแจกก็เป็นไปอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ
ใครจะมาก็ต้องใส่หน้ากากอนามัยด้วยยืนห่างกัน
เพื่อเป็นการลดการแพร่เชื้อนั่นเอง
โอ้นี่เขาก็มีเจ้าหน้าที่รัฐคอยดูแลนะ

ค่ะ ร่วมด้วยช่วยกันนะ
ไปกันที่อีกหนึ่งจังหวัดใกล้สุรินศรีสะเกดบ้านดิฉัน

เจ้าของร้านสาระเป๋าสาคอนค่ะ

ร้านนี้ร้านดังเหมือนกันนะอร่อยหลายไส้เลยค่ะ
เขาปิดร้านนะเอาสาระเป๋ามาแจกให้กับชาวบ้าน
เป็นการแบ่งปันน้ำใจให้พี่น้องชาวศรีสะเกดได้อิ่มท้องไปพร้อมกัน
แจกกันเต็มแจกแบบจุกถึงสามร้อยชุดเลยนะ

จะมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองของอำเภอเมืองศรีสเกต
เจ้าหน้าที่ตำรวจสพเมืองศรีสะเกด
มาช่วยดูแลความสงบความเป็นระเบียบเรียบร้อยด้วย
คะโอ้โหได้รับการร่วมด้วยช่วยกันนะ
คือแบบนี้ดีนะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลนะครับ
คอยเว้นระยะให้กับประชาชนเพราะว่าเราดูในข่าวเนาะ
มันก็มีบางพื้นที่ที่ไปแจกกันเองแล้วเกิดความวุ่นวาย
จริงตอนนี้สำหรับใครที่สนใจอยากจะไปแจกอาหาร
หรือว่าบริการแบบประชาชนแบบนี้

ใช่แล้วค่ะเพราะว่าจะได้ไม่เป็นการไปรวมกลุ่มกันเจ้าหน้าที่
เขาจะได้มาช่วยดูแลเรื่องของการเว้นระยะห่างนะ
เรื่องของมาตรการต่างที่มันจำเป็นในตอนนี้นะคุณผู้ชมนะแต่ว่า